โอ้เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยฮะโดยเฉพาะ
คลิปเสียงว่าเขาไปโทรข่มขู่ทนายเดชากิติวิทยานันท์เนี่ย
ทนายเดชาบอกต้องฝากถึงป๊าเสรีแล้วฮะป๊าเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนี่แหละ
ประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร
ทนายเดชาจะขอให้สอบจริยธรรมร้ายแรงของนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสพรรคไทยศรีวิไล
ที่คุณเต้มงคลกิจไปโทรข่มขู่จะทำร้ายจะกระทืบทนายเดชาเนี่ย
นายเดชามองว่าไอ้แบบนี้มันเป็นวิธีนอกระบบไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ต้องการจะถอดถอนนายมงคลกิจออกจากตำแหน่งครับ
แล้วทนายเดชาแหมแอบกดดันนิดนึงนะ บอกว่าเขาเนี่ยเชื่อในตัวพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ที่จะจัดการได้เพราะว่า ป๊าเสรีถือเป็นมือสังหารสสครับ
ก็เป็นไง จะกระทืบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นว่าคนแบบเนี้ย ไม่ควรจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกต่อไป
ผมจะทำทุกอย่างนะฮะเพื่อให้พ้นจากความเป็นสสนะครับ
มีคนเดียว คนที่ชื่อเสรีพิสุทธิ์ นะครับปรบมือให้ท่านหน่อยครับ
คนเดียวเท่านั้นที่เป็นมือสังหารสส

ทนายเดชาพูดขนาดนี้ป๊าเสรียืนอยู่ข้างก็หน้านิ่งนะฮะ
แต่คุณเสรีพิสุทธิ์ให้ความเห็นแบบนี้ว่า
พฤติกรรมของคุณมงคลกิจเนี่ยนะ
ไม่ใช่แค่ผิดจริยธรรมเพียงอย่างเดียว
แต่มันไปผิดตามประมวลกฎหมายอาญาด้วย
จะเร่งสอบสวนและส่งเรื่องไปยังปปชครับ
เพื่อพิจารณาส่งต่อสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
แล้วก็ขอให้ประชาชนวางใจได้เลยว่า

มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นนะครับ
อีกคนนึงฮะทนายรัชพลศิริสาคร
ทนายรัชพลเนี่ยไปที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าปปชไปยื่นหนังสือขอให้ตรวจสอบจริยธรรมสสเต้เหมือนกันเลย
โดยเป็นการยื่นส่วนตัวให้พิจารณาไต่สวน
ซึ่งถ้าหากปปชรับเรื่องและพบมูลความผิดจริง
จะส่งเรื่องไปยังศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ
หากเข้าข่ายความผิดจริยธรรมการเมืองร้ายแรงเนี่ย
อาจจะมีผลทำให้คุณเต้มงคลกิจพ้นจากตำแหน่งสสได้
ทิ้งท้ายนะครับทนายรัชพลทิ้งท้ายไปถึงสสเต้บอกว่า
ที่เต้ที่สสพี่เต้เนี่ยจะลาออกหลังจบคดีคุณตังโม
ไม่ต้องรอพี่เต้ลาออกเลย
เพราะถึงแม้ไม่ได้เป็นสอสอก็ยังช่วยเหลือคดีคุณแตงโมได้เหมือนกันครับ

ฮะ มีหน้าที่อย่างเดียวคือคุ้มครอง ความปลอดภัย คุ้มครองสภาพจิตใจ ให้ผู้เสียหาย หรือคุณแม่น้องแตงโมเนี่ย ให้มีสุขภาพที่ดีจิตใจที่ดีแล้วก็เข้มแข็งแล้วรู้สึกปลอดภัยในการที่จะต้องสู้ให้กับลูกสาวคนเดียวในชีวิตของเขา
แล้วพี่ก็จะยอมไม่ได้ว่าให้ใครมารังแกเขา เพราะถ้าพี่ไม่สามารถที่จะ ดูแลประชาชนได้ ดูแลแม่น้องแตงโมได้ พี่ไม่ต้องเป็นผู้แทนราษฎรหรอก ไม่มีน้ำหน้ามาใส่ไอ้บัตรเนี้ยไอ้บัตรผู้แทนราษฎรเนี่ยที่ประชาชนเลือกมาเนี่ย พี่ไม่ใส่ ไอ้ยะ ครับ
ซีนอารมณ์ล้วน ซีนอารมณ์ล้วนๆฮะสสเต้ครับ ค่ะ
หยิบบัตรติดหน้าอกของสอสอนะครับวางลงบนโพเดียมเลย
หลังจากรู้ข่าวว่าทนายเดชาเข้าร้องเรียนขอให้สอบจริยธรรมร้ายแรงกับตัวเขา
กรณีที่โทรไปขู่ว่าจะกระทืบทนายเดชาเขาน่ะ
ทำให้สสเต้ต้องออกมาแถลงข่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือครับเมื่อวานนี้ฮะ
แล้วบอกด้วยว่าทนายทุกคนทั้งทนายเดชาและทนายสิทธาเนี่ยผมรู้จักแล้วก็สนิทหมด
เราทำเต็มที่เพื่อผู้เสียหายไม่อยากใช้กฎหมายมาประหัตประหารกับฝ่ายตรงข้าม
แต่ถ้ายังไม่หยุดแสดงความเห็นเชิงข่มขู่คุณแม่คุณแตงโมก็จำเป็นต้องพูดคุยกันตรง
เนื่องจากรู้จักกันส่วนใครจะเห็นว่าผิดก็สามารถยื่นร้องเรียนได้
แต่การที่ทนายเดชาจะกล่าวหาว่าผมเป็นอ้างยี่ซ่องโจรผมขอปฏิเสธ

คนอย่างผมหากคิดจะสู้ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
ไม่กลัวจะโดนตรวจสอบคุณสมบัติไม่กลัวติดคุก
แม้จะถูกตัดสิทธิสิบปีแล้วผมก็ยอม
หากช่วยให้กระบวนการยุติธรรมมันดีขึ้นผมพร้อมจะแลก
โอ้โหเมื่อวานนี้คมคมทั้งนั้น ขอร้องอะนะขอร้องอะ อืม
ขอร้องทนายทั้งหลายอย่าวางตะปูเรือใบคอยขวาง
ไม่ให้งานสำเร็จผมพยายามช่วยเหลือคุณแม่คุณแตงโม
ทุกทางเท่าที่จะทำได้แล้วหากงานนี้เสร็จเหรอ
ไม่ต้องไล่เดี๋ยวผมออกเองนะเมื่อวานนี้คมทั้งนั้น

ธรณีนี่นี้เป็นพยานนะครับ เราก็สิทธิ์มีอาจารย์หนึ่งบ้าง
เราผิด ทั้งสี่ห้าคนมาประหารเนี่ย เราชอบ แต่ถ้าเราบอกผิด
ท่านมาล้างดาบนี้คืนสนองขอบคุณครับ ดาบนี้คืนสนอง
ศรีปราศแต่คุณผู้ชมฮะ อันนี้น่าจะเป็นบทที่คุณมงคลกฤษเนี่ย
เขาชอบ เขาใช้เขาเคยใช้มาแล้วนะ ถ้าจำกันได้ก็คือตอนนั้นเนี่ย ครับ เออ
ตอบโต้สสวีรกรของพรรคพลังประชารัฐตอนนั้นที่
คุณเต้เนี่ย ตั้งคุณมาร์คพิทบูเป็นที่ปรึกษากรรมธิการ
อะไรเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันอะไรสักอย่างหนึ่ง

ตอนนั้นก็ธรณีหนี้นี้เป็นพยาน
แต่บทกรรมเมื่อสักครู่ตอนท้ายจะบอกว่าดาบนั้นคืนสนอง
ไม่รู้ว่าจะส่งสัญญาณไปถึงบรรดาทนายอะไรหรือเปล่านะ
แต่ถึงแม้ว่าบรรดาทนายความหลายท่านเนี่ย
รุมกินโต๊ะพี่เต้อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไป

มีหนึ่งคน มีหนึ่งคนให้กำลังใจคุณเต้มงคลกิจครับ
บอกว่าดีแล้วทำไปเลยเป็นที่พึ่งของคุณแม่พนิดาแบบนี้
ดีแล้วเป็นใครดูกันฮะ
สสเต้ ให้กำลังใจ ไม่ต้องร้องไห้ คุณไม่ผิดหรอกเชื่อฉันสิ ข้อหาที่เขากล่าว
คุณมันรุนแรงเกินไปคุณเป็นคนดีคุณช่วยแม่น้องแตงโม
ผู้หญิงแก่อายุหกสิบเจ็ดนะ
ต่อสู้เดียวดายอะ คุณเข้ามาก็เข้ามาช่วยเขา
ประชาชนยืนอยู่ข้างคุณไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องลาออกด้วย
เขาจะไปฟ้องจะไปร้องอะไรก็ปล่อยเขาร้องไปคุณก็ฟ้องกลับ

ถูกต้องแล้วเป็นสสต้องช่วยเหลือประชาชนเราไม่ได้ไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
ให้กำลังใจที่อย่าร้องไห้ที่อย่าลาออกเป็นอันขาด
คนทั้งประเทศอยู่ข้างเธอเชื่อฉันสิ
ก็ต้องย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมว่าเราก็คงต้องนำเสนอทั้งสองฝั่งแหละ
มันจะมีฝั่งที่รุมกินโต๊ะพี่เต้
อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะให้กำลังใจรวมไปถึงคุณผู้ชมด้วย
บางคนอาจจะมองว่าไอ้ที่พี่เต้ทำถูกแล้ว
ต้องช่วยคุณแม่ช่วยตามหาความเป็นธรรมให้คุณตังโม
แต่บางอย่างเช่นวิธีการที่จะทำเนี่ย

ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดนะฮะมีสิทธิ์ที่จะทำนะครับ